คุณผู้ชมค่ะมาเบรกนี้พาคุณผู้ชมย้อนข่าวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับความดราม่าของน้องธัญญาอาสยามมีการโพสต์บอกว่ายอมจะต้องเป็นลูกอักกะตันยูกันแล้วล่ะครั้งนี้
เพราะว่าอดรนทนใช้หนี้แทนคุณแม่ไม่หวาดไม่ไหวแล้วใช้ให้แม่มาหลายครั้งแล้ว
รวมถึงหากว่าใครให้แม่ยืมเงินเนี่ยเธอจะไม่รับผิดชอบอีกแล้ว
ควงกันออกมาเปิดใจถึงดราม่าดังกล่าวครั้งแรก
ทั้งคู่บอกเลยไม่ได้เจอหน้ากันมาหลายวันเหมือนกัน
เพิ่งมาเจอกันที่งานเนี่ยครั้งแรกเลย
ทางคุณแม่เองบอกว่าไม่เคยโกรธลูกสาวเลยค่ะ

แล้วก็ยังบอกด้วยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคิดถึงลูกสาวมากเลย
เพราะว่าไม่เคยห่างกันนานขนาดนี้

ขอกลับไปคุยกันก่อนละกันเพราะว่าเป็นเรื่องของสองคนแม่ลูกนะฮะพร้อมเผยอีกด้วยว่ามีการ
เคลียร์ใจกันไปเรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องหลังจากนี้ว่าน้องธัญญาเนี่ยคิดจะจะคิดอะไรให้มากขึ้นในเรื่องของการโพสต์ในเรื่องของการใช้โซเชียลนี่นะคะ

ตั้งสติให้มากกว่านี้ก่อนนะฮะ

เดี๋ยวไปฟังทั้งคู่เปิดใจกันหน่อยค่ะ
แม่ก็ขอโทษสื่อทุกคนนะคะ
ทุกท่านนะคะแล้วก็ แฟนคลับ ทางบ้านด้วย
คือจริงแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าว
แต่คือแบบเราไม่เคยแบบงอนกันหนักเลย
แต่ครั้งนี้งอนหนักจริงงอน
งอนหนักมากงอนน้อง

แค่รอเรารออยากให้ลูกง้อแค่นั้นเอง
แค่แค่เขาทักมาเอาชุดจะเอาชุดอะไรสีขาวพวกนี้

ต่างคนต่างถอยออกมาคนละก้าวก่อน
เพราะว่าเราอาจจะอารมณ์แบบนอยกันทั้งสอง

เราก็จะรู้สึกว่ามันจะต้องแบบมีการเถียงกันหรือเปล่า
ก็เลยถอยออกมาห่างกันมาสักประมาณหนึ่งอาทิตย์

ก็รู้สึกว่าโอเคต่างคนต่างใจเย็นกันมากขึ้นแล้วเราก็ได้ปรับความเข้าใจกัน ยังไงก็
ลูกกันนะคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่า คือไม่มีใครอกตัญญูหรอกเรื่องนี้น้องธัญญาเขาก็ทำดีที่สุดในส่วนของเขาแล้วนะคะก็ หวังว่าหลังจากนี้จะมีแต่เรื่องราวดีๆกับครอบครัวนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ อืม